ที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะมีคุณป้าท่านหนึ่ง
มีอาการป่วยทางจิตค่ะเข้าไปขโมยเงิน
และไปขโมยพระเครื่องที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้านะคะ
แต่มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นค่ะช่วงที่เข้าไปเนี่ยไปด้วยรถจักรยานยนต์
แล้วก็บอกให้พี่วินเนี่ยเขารอแล้วพอออกมาเนี่ย
พี่วินเขาบอกว่าขาที่ป้าจะกลับเนี่ย เหมือนมีคนมาด้วยประมาณ สี่ถึงห้า คน
เพราะรถหนักมากเบิ้ลเนี่ยแทบไม่ไปเลย
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ
ตอนนี้คุณป้าถูกจับกุมแล้วนะคะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ในช่วงที่คุณป้าเข้าไปขโมยของกันหน่อยเนี่ยนะคะ

มีผู้หญิงผู้หญิงอ้วนๆท้วมๆมาบ่อยๆอะที่บอกโรคซึมเศร้าซึมเศร้ามาขอตังค์อะ อ๋อยายคนนั้นน่ะที่ชอบขึ้นมาว่า คนนี้ขึ้นที่มาขอข้าวสารอะ ไม่ใช่ไม่ใช่

มาเปิดเก๊นะครับแต่แต่เป็นเก๊ล็อก
ก็จะได้มีถุงเหรียญบาทวางอยู่หลังโต๊ะนะครับ สามพันห้าร้อย บาท

เออกำลังบอกโยมโยมไปเดี๋ยวไปแลกเหรียญให้
นี่เป็นห้องจำหน่ายวัตถุมงคลของวัดเขาดินในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
คุณป้าท่านนี้อายุประมาณห้าสิบปีค่ะ
พอเข้าไปนะคะเปิด ลิ้นชักได้เงินไปได้พระเครื่องไป
เอาใส่กระเป๋าสะพายที่เตรียมมาแล้วเดินออกไปหน้าตาเฉยเลยนะคะ
แต่พอขโมยไปไม่ถึงชั่วโมงค่ะ
พระลูกวัดไปแจ้งตำรวจสภบางปะกง
พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะ
นางอาริยานามวงศาผู้ก่อเหตุอายุห้าสิบปีเนี่ย
ก็ถูกควบคุมตัวทันทีที่วินรถจักรยานยนต์ฝั่งบางสมัคร

ตรวจสอบในกระเป๋าเจอพระพุทธ หลวงพ่อโสธรหนึ่งองค์เศษเหรียญบรรจุถุงพลาสติกนับเงินไปประมาณ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ อางอาริยาผู้ก่อเหตุยอมรับนะคะว่าขโมยเงินจากวัด
เขาดินจริงโดยนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้าง
บอกว่าจริงอยากไปขอเงินแต่ไม่มีใครอยู่ก็เลยเข้าไปขโมยซะเลย
ถามว่าเงินเอาไปไหนบอกจะเอาไปโอนให้ลูกชายติดคุกอยู่ที่ตราด
แต่ยังไม่ทันได้โอนเงินเลยค่ะตำรวจมาจับกลุ่มตัวไว้ก่อนนะคะ

เป็นเรื่องเล่าจากพี่วินที่พาคุณป้าเข้าไปก่อเหตุนะคะ
แต่อย่างแรกก่อนนะพี่วินเขาไม่รู้นะคะว่าคุณป้าเนี่ยจะเข้าไปขโมยเงินเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าช่วงขาไปปกติแต่ช่วงขากลับน่ะ
ช่วงที่คุณป้าเดินมาแล้วขึ้นมาซ้อนรถจักรยานยนต์
บอกไปตลาดบางบัวพี่วินบอกโอ้โหทำไมรถมันหนักขนาดเนี้ย
มันเหมือนมีสี่ถึงห้าคนตามมาด้วยเร่งเครื่องแทบไม่ออก
และได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ที่ข้างหูอย่าไป อย่าไป
เสียงอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยอย่าไป
แล้วไปไหม แต่ก็ต้องไปสิคะเป็นลูกค้านะคะ
ก็ต้องพาไปนะคะแต่รถสายไปสายมาเอาฟังเสียงพี่เขาหน่อยค่ะ
แต่รู้ว่ารถมันหนักผิดปกติ หนักจนที่ว่ามันรถมันสายอะ
แล้ววิ่งไม่ออก เออหนักรถหนักมาก แล้วก็วิ่งวิ่งมาเรื่อย
ถึงตลาดงัวจะลงแล้วล่ะ มันเหมือนเขาไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ล่ะ
รถมันสายเกือบล้มเราก็ถามว่าทำอะไร
เขาบอกว่ากระเป๋ามันหนักระหว่างทางนี่เขาท่องบนมาตลอดทางเลย
ไม่รู้เขียนอะไรอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้ และหูก็ได้ยินแว่วๆว่า อย่าไปอย่าไป
เอาอย่างไรก็ตามนะคะพระเลขาวัดเขาดินค่ะไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องกลับไปที่สภอีกบอกว่าไม่เอาเรื่องแล้ว
เพราะว่าผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่านางอาริยาเป็นผู้ป่วยทางจิต
ตำรวจปล่อยตัวไปแล้วค่ะ